นำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันเช่นเคยครับ
ที่นครพนมมีหนุ่มพนักงานห้างขี่รถจักรยานยนต์ไปชนรถบรรทุกดิน
ทำให้ถูกเหยียบซ้ำเสียชีวิตคาที่
พร้อมกับหมวกกันน็อกที่สวมใส่นะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เตือนว่าเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนั้น
เกิดอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บล้มตายขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
ส่วนที่สุราชธานีมีรถเก๋งชนประสานงากับรถบรรทุกหกล้อ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนแล้วก็เสียชีวิตอีกหนึ่งคน
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เกิดอุบัติเหตุบนถนนสี่ช่องจราจรไม่มีเกาะกลาง ฝั่งมุ่งหน้าไปอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี พบรถเก๋งสีดำสภาพด้านหน้าพังยับยุบลงไปเกือบครึ่ง ภายในที่นั่งคนขับพบผู้เสียชีวิต ทราบชื่อคือนายสิทธิโชคบางรักอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางนำร่างออกมา ใกล้กันริมถนนพบรถบรรทุกหกล้ออัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้าจนหน้ารถพังยุบ
มีผู้บาดเจ็บสองรายคือนายสุชนช่างเรืออายุ สี่สิบเอ็ด ปี
และนายสุรกิจทองคำอายุ สามสิบสี่ ปี
ก่อนถูกเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบส่วนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่า
รถเก๋งคันดังกล่าวขับมาจากอำเภอพระแสง

เมื่อถึงที่เกิดเหตุเกิดเสียหลักขับข้ามเลน
ทำให้ชนประสานงากับรถหกล้อ
จนทำให้รถบรรทุกเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า
ส่วนคนขับรถเก๋งเสียชีวิตขาดที่
เจ้าหน้าที่จะได้สอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ด้านตำรวจภูทรเมืองศรีสะเกดพร้อมกู้ภัย
เร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
รถกระบะชนกันที่ถนนสายศรีสะเกษคูซอดกิโลเมตรที่เจ็ด
โดยพบรถกระบะสี่ประตูสีขาวจอดอยู่บนถนน
สภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน
ห่างไปประมาณห้าเมตรที่ไหลทางพบรถกระบะสี่ประตูสีบอลเทา
ด้านหน้าและด้านท้ายพังยับเช่นกัน
และรถกระบะสี่ประตูสีบอลทองฝั่งคนนั่งยุบเข้าไปยางล้อหลังแตก
มีผู้บาดเจ็บ สี่ ราย ในจำนวนนี้มี หนึ่ง รายเสียชีวิต
หลังถึงโรงพยาบาลได้ไม่นานคือนางประทอมคุณทิอายุ สี่สิบหก ปี
จากการสอบสวนทราบว่ารถกระบะสี่ประตูสีบอลทอง
ทะเบียนกไก่จจานหกสามสองสามศรีสะเกษ
ซึ่งมีนายก้วงคุณทิอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นคนขับมาพร้อมกับภรรยา
เมื่อขับมาถึงจุดเกิดเหตุเกิดอาการวูบหลับในและรถจะลงข้างทาง
จึงหักพวงมาลัยกลับขึ้นถนนทำให้รถเสียหลัก
เป็นจังหวะที่รถกระบะอีกคันวิ่งสวนทางมาเบรกไม่ทัน
จึงชนประสานงากันอย่างจัง
ส่วนกระบะอีกคันที่วิ่งตามหลังมาชนซ้ำทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว
ปิดท้ายที่ตำรวจสภเมืองนครพนมพร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ร่วมตรวจสอบสภาพศพนายชัยยศพรมอารักษ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
พนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนรถบรรทุก
จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนสายดังกล่าวเพื่อมุ่งหน้าไปยังตัวเมืองนครพนมถึงที่เกิดเหตุขณะรถบรรทุกดินหกล้อที่วิ่ง
อยู่ด้านหน้าได้เลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านเป็นจังหวะเดียวกับที่รถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็วสูงจึงเบรกไม่ทันชนรถบรรทุกเข้าอย่างจัง

จนถูกล้อรถทับร่างและศีรษะจนเสียชีวิต

ด้านเจ้าหน้าที่ฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวัง
เนื่องจากถนนสายดังกล่าวเป็นเส้นทางเสี่ยงอันตราย